เบรกนี้คุณผู้ชมค่ะทั้งเมาส์ทั้งลือกันเยอะเหลือเกินว่าแม่บานเย็นรากแก่นจะแขวนไมค์ในวัยเจ็ดสิบปี
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงคือเสียดายนะแม่นะอยากจะติดตามผลงานของแม่อีกนานเลยนะคะ
หลายคนตกใจค่ะกระแสข่าวเมาส์มันเยอะเหลือเกิน
แต่หยุดคุณผู้ชมหยุดเมาส์ต่อค่ะมาฟังความจริงกันก่อน
เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่บานเย็นรากแก่นมาพร้อมกับลูกสาวคนสวยพี่แคนดี้รากแก่น
บอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่ายังจ้าแม่ยังไม่วางไมค์แค่อย่างนี้คุณผู้ชมเขาเลือกรับงานมากขึ้น
ไม่ได้ว่าเออจ้างสิบงานแล้วไปสิบงานเหมือนเมื่อก่อนนะด้วยว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นไง
ปัจจุบันอย่างที่บอกไปแม่บานเย็นปีนี้เจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
ประกอบกับสถานการณ์โควิดต่างจะไปทุกงานเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้
ก็เลยต้องทำให้การรับงานเนี่ยเลือกมากขึ้นแต่ยังไม่แขวนมาอย่างแน่นอนนะ
อาจจะต้องมีการซุ่มซ้อมท่องเนื้อเพลงให้มากขึ้นก็เท่านั้น
ด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าแม้ว่าแม่เนี่ยจะอายุเจ็ดสิบปีก็จริงนะ
แต่ว่าล่าสุดฟาดงานพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ

บานเย็นบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่ยังมีคนเห็นคุณค่าของแม่

เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าอายุอนามขนาดนี้แล้ว

รับเป็นพรีเซนเตอร์เจ็ดหลักขนาดนี้ไปฟังแม่กันหน่อยจ้า
รู้สึกว่าตัวเองก็ยังมีค่ายัง

แล้วก็พรีเซนเตอร์คุณแม่ก็เลือกนะคะ

ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปทุกอย่าง

เตอร์นะคะ รอบนี้ฟาดค่าตัวไป

จริงมันก็ประมาณนั้น
หักไปสักกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ให้แม่อะไรเงี้ย

คือต่อให้แม่บานเย็นอายุมากกว่านี้
แต่แม่ยังมีศักยภาพมีความสามารถ

ก็อยากจะได้แม่ไปโชว์ตัวในงานเขาด้วย

เอาเป็นว่าเจ็ดสิบแล้วแต่ยังไม่แขวนไมค์นะคะ